ที่แห่งนี้เนี่ยสวยงามมาก
ประชาชนนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติเขา
นิยมไปสักการะแล้วก็ไปถ่ายรูปที่นี่เลยคุณผู้ชม
วัดมหาธาตุวชิระมงคลนะคะอยู่ที่ภาคใต้
นี่ค่ะคุณผู้ชมวัดเดิมนะคะ
ชื่อแห่งนี้ก็คือวัดบางโทงค่ะ
ตั้งอยู่ที่หมู่สามตำบลนาเหนืออำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ เนี่ยค่ะอลังการงานสร้างจริงๆนะคะ บรรยากาศภายนอกเนี่ยสวยงามขนาดนี้ภายในก็สวยไม่แพ้กันแล้วก็แน่นอนค่ะมีนักท่องเที่ยว สวยมากอะ ครับ
เดินทางหลั่งไหลมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
จุดเด่นของวัดมหาธาตุวัชิรมงคล
แห่งนี้ก็คือองค์พระมหาธาตุเจดีค่ะ
คุณผู้ชมมีความสูงถึงเก้าสิบห้าเมตร

ถือว่าเป็นพระมหาธาตุเจดีที่สูงที่สุดในภาคใต้เลยนะคะ

แล้วก็บริเวณรอบพระมหาธาตุเนี่ยก็จัดตกแต่งให้มีความคล้ายคลึงกับพุทธคยา
ก็คือสถานที่ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ซึ่งอยู่ที่อำเภอขยารัฐพิหารประเทศอินเดียนั่นเองนะคะ
ส่วนภายในองค์พระมหาธาตุค่ะก็ตกแต่งด้วยภาพเขียนพุทธประวัติเอาไว้อย่างวิจิตรการตาเนี่ยค่ะสวยงามมากๆจริงๆนะคะ
และนอกจากองค์พระมหาธาตุที่เด่นสง่าแล้วนะคะภายในวัดเองก็ยังมีพุทธสถานที่สวยงามอีกหลายๆจุดเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นองค์พระพุทธรูปปางแสดงปฐมเทศนาขนาดหน้าตักกว้างสามเมตรรูปเหมือนหลวงปู่ทวดหน้าตักกว้างเก้าเมตรเก้านิ้ว
อ่าให้คุณผู้ชมได้ดูกันนี่นะคะนี่เป็นองค์ประธานนะคะ
ส่วนความคืบหน้าในการก่อสร้างวัดแห่งนี้ตอนนี้เนี่ยคืบหน้าไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ
เรื่องนี้คุณผู้ชมค่ะเราก็ไปสืบเสาะหน่อยความเป็นมาของวัดแห่งนี้
ถามจากนายนิติศาสตร์จันเดชผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดกระบี่
เล่าให้ฟังบอกว่าวัดบางทงนี่เป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดกระบี่นะคะ
สร้างมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม นั่นแหละ
แล้วก็ได้รับพระราชทานวิสุงคามศรีมาเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพั
แล้วก็ถัดมาอีกในช่วงเวลาปี๒๕๕๙
กรรมการมหาเทรสมาคมเห็นความสำคัญก็เลยจัดสร้างพุทธสถาน
แล้วก็พระมหาธาตุเจดีขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารในขณะนั้นนะคะ
ซึ่งวัดแห่งนี้ค่ะตอนนี้เนี่ยนะคะก็มีพระภิกษุจำพรรษาอยู่สิบเจ็ดรูป
สามเณรสามรูปแม่ชีอีกสิบห้าคนนะคะ
แล้วก็มีพระราชวชิรากรเป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้
แล้วก็ถือว่าเป็นวัดอีกแห่งหนึ่งนะคะที่มีประวัติความเป็นมายาวนาน
มีศิลปะทางด้านศาสนาที่สวยงามนะคะ
แล้วก็ถือว่าเป็นวัดแห่งหนึ่งที่มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลไปอย่างต่อเนื่องเลย